ท่านผู้ชมครับเดี๋ยวไปดูคดีนี้หน่อย
คดีที่เกิดขึ้นที่จังหวัดระยองต้องถือว่าอุกอาจแล้วก็โหดเยี่ยมมาก
ใช่ค่ะ นะฮะมีคนร้ายไปฆ่าปาดคอหญิงสาวคนหนึ่ง
เธอเป็นสาวโรงงานนะครับแล้วชิงจักรยานยนต์ของเธอไป
นี่ฮะถึงขั้นที่ญาติพี่น้องเขาบอกว่าโอ้โหต้องทำขนาดนี้เลยเหรอ
คือต้องฆ่ากันขนาดนี้ เอาของไปสิทำไมต้องทำร้ายเขาด้วย
นี่ฆ่าปาดคอเธอเสียชีวิตเลยนะครับท่านผู้ชมครับ
ตำรวจสพนกลับครับแล้วก็ชุดพิสูจน์หลักฐาน
กู้ภัยด้วยไปตรวจสอบที่เกิดเหตุหลังจากได้รับแจ้งนะครับ
ว่ามีคนถูกทำร้ายจนเสียชีวิต
ตรงจุดนี้เป็นหน้าห้องเช่าปากทางเข้าวัด
หนองซิมสิว ในพื้นที่ริมถนนบ้านค่ายบ้านบึงนะครับ
ตำบลหนองบัวอำเภอบ้านค่ายจังหวัดระยอง
นี่ฮะลักษณะที่ท่านเห็นเนี่ยเป็นห้องแถวติดกันแปดห้องนะครับ
ห้องที่ห้าห้องที่เกิดเหตุ
ถูกกั้นเป็นลักษณะเป็นร้านกาแฟน้ำปั่นนะฮะ
มีแสลนสีเขียวล้อมปิดร้านเอาไว้
แต่ว่าตรงนี้เนี่ยมีผู้ตายอยู่นะครับ
นางสาวหยดน้ำสิงใจอายุยี่สิบสามปี
ตรงจุดนี้ฮะเธอเป็นสาวโรงงานนะครับ
ในนิคมอุตสาหกรรมอมตะซิตี้ที่อำเภอปลวกแดง

สภาพศพคือนอนตะแคงอยู่ใต้เสือ
แล้วก็มีชายแสลนสีเขียวปิดคลุมเอาไว้
ไม่สวมเสื้อมีเสื้อชั้นในนะฮะ
แล้วก็มีกางเกงยีนขายาวที่ใส่อยู่
คือสภาพศพลักษณะก็คือมีของมีคมปาดที่คอจนคอเกือบขาดนะครับ
แล้วก็มีบาดแผลที่ข้อมืออีกแผลหนึ่ง
คาดว่าเสียชีวิตมาแล้วไม่ต่ำกว่าสิบชั่วโมงนะครับ
ก่อนที่จะมีผู้ที่มาพบศพนะครับ
พื้นที่โดยรอบมีร่องรอยการต่อสู้นะครับ
มีเอกสารแล้วก็บัตรต่างของผู้ตายตกระจายอยู่เกลื่อนพื้น
พอรู้ข่าวเนี่ยท่านผู้ชมครับ
สามีของผู้ตายนะฮะ
ชื่อว่านายพีรพงศ์นะครับ
บอกว่าปกติภรรยาจะขี่จักรยานยนต์มาจอดตรงนี้นี่แหละ
เพื่อจะขึ้นรถรับส่งพนักงานของโรงงานไปทำงาน
เหตุการณ์มันเกิดขึ้นเมื่อวานนะครับช่วงเย็นเย็น
ประมาณสิบแปดนาฬิกาเนี่ยช่วงเย็นเลิกงาน
ขี่จักรยานยนต์กลับบ้านพัก

เพราะฉะนั้นตรงนี้คือจุดจอดรถของเธอ
ตอนเช้ามาขึ้นรถโรงงานตอนเย็นรถโรงงานมาส่งตรงนี้

วันเกิดเหตุก็คือหกกันยายน
นายพีรพงศ์บอกว่ารอภรรยาจนถึงสี่ทุ่ม
วันเกิดเหตุคือเมื่อวันก่อนนะฮะหกกันยายนนะครับ

เขาบอกเขารอภรรยาจนถึงสี่ทุ่ม
ภรรยาก็คือนางสาวหยดน้ำยังไม่กลับบ้าน
พยายามติดต่อติดต่อไม่ได้

ตอนนั้นออกตามหาแล้วแต่ว่าไม่เจอโทรก็ติดต่อไม่ได้
ทีนี้ก็เลยโทรแจ้งคนหาย
แต่อันนี้สามีเขาบอกนะฮะ

ก็เลยยังไม่สามารถแจ้งเป็นหลักฐานได้
ก็เลยต้องไปหาตามเบาะแสในไลน์ในกลุ่มหมู่บ้าน

ว่าเหตุร้ายเกิดขึ้นกับภรรยา
เช้าวันที่เจ็ดกันยายนคือเมื่อวานนี้
ตัวของนายพีรพงศ์กับผู้นำชุมชน

เลยมาดูจุดที่ภรรยาจอดรถจักรยานยนต์
หมายเลขทะเบียนหนึ่งกไก่นเนห้าหนึ่งศูนย์เก้าลำปางของภรรยาหายไป

แล้วจังหวะที่เจ้าของร้านน้ำปั่นเนี่ยมาถึงร้านพอดี

มีคราบเลือดอยู่เต็มพื้นไปหมด
พอดึงผ้าสแลนที่กองอยู่ออกเนี่ย

พอไปคลี่แสลนออก
โอ้โหคุณพิรพงศ์บอกแทบช็อกนะฮะ
เพราะคือภรรยาของเขานอนเสียชีวิตจมกองเลือดอยู่ฮะค่ะ

เรื่องต้นตำรวจสันนิษฐานว่าคนร้ายคงอาศัยช่วงฝนตกเมื่อเย็นวันเกิดเหตุนะครับ
ชิงทรัพย์ผู้ตาย ผู้ตายก็คงขัดขืนแล้วมีการต่อสู้กัน
ก็เลยถูกทำร้ายอย่างโหดเยี่ยมด้วยการปาดคอ
แล้วก็เอาจักรยานยนต์ของเขาไปแล้วก็ขี่หลบหนีไป
เจ้าของร้านกาแฟที่เกิดเหตุนะครับชื่อคุณชยาภานะครับ
บอกว่าเมื่อคืนที่ผ่านมาเนี่ยฝนตกหนักด้วย
คือฝนตกหนักจนเสียงดัง จนไม่ได้ยินเสียงอะไรเลย
ไม่ได้ยินเสียงคือได้ยินบ้างลักษณะกับคนทะเลาะกัน
แต่คิดว่าเป็นเสียงทีวีของคนแถวนี้ก็เลยไม่ได้เอกใจ
เสียงเนี่ยก็เงียบไปจนกระทั่งเช้าจะมาเปิดร้านเช้าเมื่อวานนี้ฮะ
ถึงมาพบว่ามีผู้ถูกทำร้ายเสียชีวิตอยู่ตรงนี้นะครับ
ซึ่งตำรวจฝ่ายสืบสวนสพนกลับแล้วก็ฝ่ายสืบสวน
ตำรวจภูทรจังหวัดระยองตอนนี้ก็กำลังกระจายกำลังลงพื้นที่
หาเบาะแสคนร้ายนะคะซึ่งตำรวจก็พบเบาะแสแล้วด้วย
ว่าเป็นผู้ชายอายุประมาณสักสี่สิบสองปีค่ะสูงประมาณหนึ่งร้อยหกสิบเซนติเมตร
รูปร่างทวมผมหยักโศกสวมเสื้อยืดสีดำรองเท้าสีดำ
เดินถือขวดพลาสติกใส่เหล้ายาสูบแล้วก็สะพายกระเป๋าเป้สีดำ
ลักษณะเดียวกันกับของผู้เสียชีวิตเดินอยู่ในพื้นที่ไม่ไกลจากจุดเกิดเหตุนะคะ
ฝ่ายสืบสวนก็เลยไปพบกับนายพีรพงศ์สามีของผู้เสียชีวิตเพื่อยืนยันว่ากระเป๋าที่เจอ
ที่เห็นผู้ต้องสงสัยถืออยู่กับกระเป๋าของผู้เสียชีวิตเนี่ยเป็นใบเดียวกันหรือเปล่า
สามีบอกเลยว่ากระเป๋าเป้สีดำของภรรยาซึ่งเป็นกระเป๋าของบริษัทเนี่ยหายไปจริง
แล้ววันเกิดเหตุภรรยาเอากระเป๋าใบนั้นไปด้วย อันนี้ก็อาจจะเป็นหลักฐานสำคัญ
ยังบอกด้วยนะคะว่าเขาย้ายมาอยู่บ้านหลังนี้กับภรรยาได้สองปีกว่าแล้ว
ที่ผ่านมาเขากับภรรยาไม่เคยมีปัญหากับใครเลยนะแล้วก่อนเกิดเหตุภรรยาก็ไม่เคยเล่าให้ฟังด้วย
ว่ามีความผิดปกติเหมือนเอ๊ะมีคนแอบมองหรือว่ามีใครติดตามถูกสะกดรอยอะไรอย่างนี้ก็ไม่มี
จนกระทั่งคืนเกิดเหตุความผิดปกติเดียวก็คือว่าภรรยาไม่กลับบ้านสักที
เพราะปกติเนี่ยจะกลับมาถึงบ้านไม่เกินห้าทุ่มแต่วันนั้นเนี่ยเที่ยงคืนก็แล้วภรรยาก็ยังกลับไม่ถึงบ้าน
เขาบอกโทรติดต่อเท่าไหร่ก็ติดต่อไม่ได้ตอนแรกก็เออสงสัยอาจจะติดฝนรถเสียอะไรหรือเปล่า
อุตส่าห์ขับรถออกไปรอรับที่หน้าร้านอาหารอีสานซึ่งเป็นจุดเกิดเหตุนะคะ
อยู่ครึ่งชั่วโมงก็ไม่เจอ ก็เลยขับรถกลับบ้านแล้วก็ติดต่อไปที่เพื่อนที่ทำงานของภรรยาก็ไม่มีใครรู้เรื่องเลย
จนกระทั่งเช้าเมื่อวานนี้ค่ะเจ็ดกันยายนมาที่จุดเกิดเหตุอีกครั้งโอ้โหเจอภรรยาแล้วแต่เจอเป็นศพ
เขาบอกทำอะไรไม่ถูกจริงค่ะจะชิงทรัพย์ก็ชิงไปทำไมต้องมาฆ่ากันแบบนี้ด้วย
คิดว่าเขา ติดฝนอยู่ครับผมก็เลยไม่ได้เอกใจอะไรครับ
เพราะว่าถ้าหากฝนตกหรือรถเสียบางทีเขาก็อาจจะมาช้าแต่ว่าจะไม่เกินสี่ทุ่มถึงห้าทุ่มจะไม่เกินนี้ครับ
ตอนแรกก็คิดว่ามันก็ไม่น่าจะมีอะไรเพราะว่าแถวนั้นมันมันก็เป็นเป็นบ้านคนด้วยครับ
ผมก็เลยไม่ได้ติดใจ อะไรครับผมหกโมงครึ่งผมก็ลงไปลงไปลงจากรถ เพื่อที่จะไปถามเขาแล้วเขา
พอดีเขาเปิด ผ้าแสลมพอดีครับก็เลย วิ่งวิ่งเข้าไปดูข้าง
ไม่ครับไม่เคยคิดครับเพราะปกติก็ ไม่ได้มีอะไรกับใครอยู่แล้วครับ
ก็อยากจะให้เจอหน้าตัวร้ายคนร้ายให้มันไวครับ
ส่วนแม่ของผู้ตายก็บอกนะคะว่าตอนนี้ครอบครัวแล้วก็ญาติพี่น้องเนี่ยก็มาจากจังหวัดลำปางมารอรับศพน้องน้ำแล้ว
ซึ่งครอบครัวยังช็อกค่ะพูดอะไรไม่ออกเสียใจมากกับสิ่งที่เกิดขึ้น
แม่บอกเลยนะคะว่าได้คุยกับลูกครั้งสุดท้ายเนี่ยผ่านวีดีโอคอลตอนห้าโมงเย็นวันเกิดเหตุนี่แหละ
แม่บอกไม่มีรางสังหรณ์ไม่มีสัญญาณอะไรเลยว่ามันจะเกิดเหตุร้ายกับลูกสาวแบบนี้
ลูกชายคุยไม่ได้เลย ลูกชายคุยไม่ได้เลย ตอนนั้นที่เขาโทรไปบอกกับเราเขาบอกว่ายังไงบ้าง เขาบอกว่าน้องเสียแล้วนะแต่ไม่ได้บอกอะไรเพราะต่างคนก็ต่าง
คุยไม่ออกอะ ตกใจ คือแม่ก็ช็อกไปเลย โทรบอกพี่
คนที่โทรบอกก็คุยไม่ออกค่ะอะไรนี่แหละอยากให้
อยากให้เป็นจับตัวได้แหละมันจะได้ไม่ต้องไปทำร้ายคนอื่นอีก
คือถ้าถามเขา อยากจะถามมันไหมมันทำทำ อยากฝากอะไรถึงคนที่ทำไหมแม่
อยากจะถาม ส่วนในวิเนินสว่างชาวบ้านระแวกใกล้เคียงที่เกิดเหตุ
ก็บอกนะคะว่าเห็นตำรวจมาตามหาชายต้องสงสัยระบุลักษณะรูปภัณฑ์สันธาร
เขาบอกว่าถ้ารูปภัณฑ์สันธารแบบนี้น่าจะเป็นชายเร่ร่อนที่อยู่ไม่ค่อยเป็นที่
แต่ชอบเดินมาวนเวียนอยู่แถวแถวนี้บ้าง เหมือนมาขอซื้อข้าวเหนียว
ซื้ออาหารกินอะไรอย่างเงี้ยค่ะทีนี้เขาบอกว่าช่วงประมาณสองทุ่มสี่สิบนาที
ร้านลาบกำลังจะปิดแล้ว อ่ากำลังขึงแสลนเลย
มีชายแปลกหน้าเดินมาบอกขอซื้อก้อยกับข้าวเหนียวถุงนึงได้ไหม
ครับเขาก็ทำให้ก็เห็นเป็นลูกค้าก็ทำให้แล้วชายคนนั้นก็เดินออกจากร้านไป
เขาก็ปิดร้านแยกย้ายเข้าบ้านฝนตกหนักด้วยคิดว่าผู้ชายคนนั้นคงไม่ยอมไปไหนอะ
คงจะนั่งกินก้อยกินข้าวเหนียวอยู่ตรงสาลา
กระทั่งน้องหยดน้ำกลับจากที่ทำงานคงเจอแล้วก็เลยตัดสินใจเกาะเหตุ

เขาบอกว่าเสียใจนะน้องหยดน้ำเนี่ยก็เป็นเด็กน่ารัก
เป็นคนหน้าตาดีไม่น่าจะมาเจอเรื่องอะไรร้ายแบบนี้เลย
ใช่พอเจอกุญแจ
ช่วงที่เวลาสามทุ่มฝ่าน่ะ เขาบอกว่ารถเครื่องยังอยู่
ผมคิดว่ามันน่าจะเดินออกมานะเพราะว่ากระเป๋ากระตังมันทิ้งอยู่ตรงร้านมอเตอร์ไซค์อะ
เป็นเอกสารทั้งหมดมันทิ้งอยู่นั่นหมดเลย วางเกลือนเลย
มันน่าจะเจอกุญแจรถในกระเป๋านั้นเปล่าเหมาตังค์แล้วเดินกลับเอารถเครื่อง
คิดว่านะเพราะว่าเขามาซื้อร้านลาบ มานั่งมานั่งมานั่งกินลาบอยู่ที่ร้านลาบ
ข้างที่เขาจะทำผู้หญิงอะ ประมาณทุ่มหนึ่ง ตอนช่วงกี่โมง
เขาก็บอกว่าพอซื้อร้านลาบแล้วก็เอาไปกินกับเหล้าแล้วก็เดินวนอยู่นั่นอะ
เดินวนอยู่นั่นคราวนี้ก็ร้านลาบพอสามทุ่มเขาปิดร้าน
เขาเข้าไปแล้วเขาก็ไม่เขาก็ไม่รู้เหมือนกัน
เจ้าของห้องเช่าหน้าที่เขาเกิดเหตุนะนะเขาชอบเถียงกันบ่อย
คือคนที่อยู่ในห้องอะคราวนี้ข้างนอกน่ะถามว่ามีเสียงไหมมีเสียงนะ
ตอนที่เกิดเรื่องอะแต่คราวนี้เพื่อนที่อยู่ตามห้องน่ะ
เขาคิดว่าเจ้าของห้องทะเลาะกันเขาไม่คิดว่าน้องโดนฆ่าอยู่ข้างหน้า
ทีมข่าวเราได้ภาพวงจรปิดนะคะก็เห็นเห็นผู้ต้องสงสัยค่ะนี่
ผู้ต้องสงสัยเดินออกมาจากจุดเกิดเหตุ
ย้ำก่อนว่าเขาเป็นผู้ต้องสงสัยนะคะยังไม่ได้เป็นผู้ก่อเหตุนะคะ
ผู้ต้องสงสัยเดินออกมาช่วงประมาณสักสี่ทุ่มยี่สิบนาที
ซึ่งเป็นช่วงหลังเกิดเหตุแล้วแล้วก็ลักษณะก็คือสะพายกระเป๋าสีดำของคนตายคาดว่านะคะ
ออกมาด้วยแล้วในคลิปเนี่ยก็จะเห็นว่าผู้ชายคนนี้เดินข้ามถนนวกกลับไปที่จุดเกิดเหตุอีกครั้งหนึ่งด้วยค่ะ
ส่วนกล้องอีกฝั่งถนนหนึ่งก็เห็นว่าผู้ต้องสงสัยเนี่ยเดินสะพายกระเป๋าผ่านไปคิดว่า อาจจะเป็นช่วงก่อเหตุเสร็จ
มีการค้นกระเป๋าเจอกุญแจก็เลยเดินกลับไปขี่รถมอเตอร์ไซค์ของผู้ตายหรือเปล่า
อันนี้เป็นภาพย้ำอีกครั้งว่าก็เป็นผู้ต้องสงสัยนะคะเพราะว่า
เราจะรู้ว่าคนผู้ก่อเหตุก็ต่อเมื่อเราเจอตัวพูดคุยสอบถามแล้วเขาสารภาพ
แล้วก็รอให้เจ้าหน้าที่เขาแจ้งข้อหาหรือว่าชี้ออกมาอย่างเป็นทางการนะฮะ
ถูกต้องค่ะแต่ถ้าดูจากภาพในกล้องวงจรปิดก็เห็นผู้ชายคนนี้คนเดียวแหละ
แล้วตอนสี่ทุ่มยี่สิบเจ็ดนาทีเนี่ย
เขาก็ยังขี่มอเตอร์ไซค์ของผู้ตายหลบหนีไปทางตัวอำเภอบ้านค่ายด้วย
อย่างที่ตำรวจได้ข้อมูลมาก็คิดว่าผู้ต้องสงสัยน่าจะเป็นคนเร่ร่อนที่วนเวียนมาอยู่ในพื้นที่
พอสบโอกาสก็เลยลงมือเกาะเหตุนะคะตอนนี้อยู่ระหว่างติดตามตัว
ผู้ชายต้องสงสัยที่รูปภัณฑ์สันธารก็คือรูปร่างใหญ่สูงประมาณ หนึ่งร้อยหกสิบ เซนติเมตร
ผมอยากโศกสวมเสื้อสีดำกางเกงสีดำแล้วก็สะพายกระเป๋าสีดำที่ลักษณะเหมือนกระเป๋าที่ทำงานของผู้ตายด้วย
ก็คาดว่าน่าจะได้ตัวเร็วนี้นะคะ ครับ